ยิงกระต่ายในทะเลภาษาผู้ชายก็คือ

แล้วก็อยู่ที่หาดบางแสนคุณผู้ชม
จะชวนไปหาดบางแสนพอไปเห็นภาพแบบนี้
บางทีไปเล่นน้ำทะเลแล้วไหว้ไป

น้ำของท่านอาจจะเป็นน้ำที่ปริมาณน้อยกว่าทะเลเมื่อเทียบกัน

สกุลเนี่ยเห็นหลักฐานแบบชัดเลย
ผู้ชายคนนี้เขายืนทำอย่างอื่นอยู่หรือเปล่า
โอ้โหไม่แหละยืนปัสสาวะยืนฉี่อยู่
แล้วเดี๋ยวก็มีอีกหลายคนเลยนะคุณไม่ใช่แค่คนเดียว
จะบอกว่าพี่ข้ามฝั่งไปอีกฝั่งนึงนะ
เขาก็มีที่อาบน้ำห้าบาทสิบบาท
จ่ายตังค์แล้วเข้าห้องน้ำฝั่งตรงข้ามอย่าทำแบบนี้
นั่นพี่ผู้หญิงเดินไปขวางหน้าเขาอีก
เนี่ยค่ะโอ้เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะในคลิปอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลย
ผู้ชายคนนี้เขายืนฉี่อยู่แบบนี้ค่ะ
แล้วนักข่าวของเรานะเห็นโพสต์จากเพจอยากดัง

ชิวณหาดบางแสน เหยี่ยวเพลินเลยเลยครับเหยี่ยวเนี่ยนะฮะ วันนี้ทีมข่าวของเราไปที่หาดบางแสน
เห็นคลิปนี้แล้วพี่รู้สึกยังไงบ้าง

ไม่สมควรที่ต้องทำแบบนี้นะครับ
พวกผมมาจากเชียงรายถ้าไปเห็นคลิปแบบนี้ก็ โอ้โห ไม่ดีครับ
คือคลิปแบบนี้มันไม่ ได้เกิดขึ้น ครั้งเดียวนะคุณนี่มาตั้งอยู่ที่
มีคนออกมาแฉออกมาแชร์กันหลายครั้งแล้ว
กรณีของคนมาดื่มเหล้าเมาแล้วมาฉี่ตรงนี้นะ
ห้องน้ำก็มีจัดให้บริการแล้วแต่คุณไม่ใช้นะฮะ
ใช่ค่ะนี่เราไปถามแม่ค้าที่เขาขายของอยู่แถวนั้น
บอกว่านี่ถ้าเกิดเห็นนะเดี๋ยวจะไปต่อว่าเองเลยว่า
ทำไมมาทำแบบนี้จริงมันควรจะช่วยกันรักษาความสะอาด
ยายบอกว่ายายมาเห็นคลิปแล้วยายก็ไม่พอใจเหมือนกัน
เราก็เลยไปถามนายกตุ้ยค่ะนายกเทศมนตรีเมืองแสนศุกร์
คุยทางโทรศัพท์เนี่ยนะบอกว่าโอ้โหเอาง่ายเลยคุณผู้ชม
สำเนียงสอภาษากิริยาสอสกุล
แล้วบางแสนมันเป็นหาดท่องเที่ยวไง
นี่คือพอพอมาทำแบบนี้มันไม่โอเคมันไม่ดีอะ
สมควรประนามเลยการกระทำแบบนี้ฟังเสียงนายกตุ้ยค่ะ
ผลกระทบจากขยะอยู่แล้วนะครับ เรื่องความสะอาดจากแม่น้ำลำคลองก็ไหลมาที่บางแสนเราเป็นเหยื่อของคนที่ไม่รักษาความสะอาดนะครับ แล้วก็ทุกอย่างลงที่นี่อยู่แล้ว ยังมาซ้ำเติมด้วยการปัสสาวะลง
ในที่ทางสาธารณะโดยเฉพาะในทะเลซึ่งมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากเนี่ย
มันก็เป็นเรื่องที่ไม่สมควรอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็เป็นการที่วิจารณ์มากๆเลย
ที่มาทำลักษณะนี้นะครับ มันเป็นเรื่องสามัญสำนึกของคนเราก็จะไม่ได้ปล่อยไปนะครับ รอบแรกที่คนทำแบบนี้แล้วก็
มีคำถามสำคัญฉี่ลงทะเลมีความผิดตามกฎหมายหรือไม่
ผิดสิคะผิดพรบรักษาสิ่งแวดล้อมรักษาความสะอาด
แล้วก็ถ้าเกิดว่าตำรวจเห็นแบบนี้นะโดนจับปรับ สองพัน ที่ผ่านมาเนี่ย
ตำรวจที่สพแสนศุกร์บอกว่าหลายคนทำแบบนี้โดนปรับไปเรียบร้อยแล้ว
นี่ตำรวจเขาสอดส่องดูแลอยู่นะ
เพราะถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะจ๊ะ

ตำรวจจับปรับมาหลายรายแล้วนะไม่คุ้มนะคุณยืนฉี่แบบนี้
คุณถูกปรับ สองพัน แทนที่จะไปเสีย ห้า บาทเข้าห้องน้ำฝั่งตรงข้ามนี้เอง